พูดถึงอีกหนึ่งกำลังใจคุณผู้ชมค่ะ

คุณปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์ค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ก็ทราบข่าวจากพี่คนสนิทนะคะว่า
โรงพยาบาลกลาง ซึ่งเป็นโรงพยาบาลของรัฐเนี่ย ค่ะ

ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าได้แล้วเพราะมันเยอะมากจริงค่ะ

แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแพทย์แล้วก็พยาบาลทุกท่าน

ซึ่งปกติคุณปุ๊กลุ๊กเนี่ยจะมอบเงินจำนวนนี้นะคะ

ช่วยแบ่งเบาภาระบุคลากรทางการแพทย์ในช่วงนี้ไปก่อนนะคะ
ก็ถือว่าเป็นน้ำใจจากคนบันเทิงนะ
ตอนนี้ก็ทำอะไรได้ก็ช่วยกันทำเนาะ

เลวร้ายเหลือเกินเรายังได้เห็นมุมดีอีกมุมหนึ่งของคนในวงการบันเทิงเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ